อารมณ์กันบ้างดีกว่านะมาเก็บสถิติตัวเลขกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะอีกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วนะที่บรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยเขารอคอยงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนของปีนี้เดี๋ยวมาแล้วจ้าที่มานี่ก็คือตัวเลขดังๆของคนในวงการบันเทิงบ้านเราค่ะเริ่มกันที่เจ้าพ่อน้ำสองพี่มนต์สิทธิ์
และเลขที่ผมตามก็คือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ฉันเชื่อว่านอกจากที่โชว์ยังมีที่ซ่อนเอาไว้อีก
ใช่แล้วเขาก็จะมาโพสต์ใกล้วันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกปีเลย

พ่อไปแล้วมาทางฝั่งเจ้าแม่กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ลูกทุ่งสาวลาล่าและธัญญาอาสยาม

แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นภาพแล้วก็คลิปที่ทั้งคู่เนี่ยตั้งโต๊ะเครื่องบวงสวง
พร้อมกับรำถวายปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
ซึ่งหลังจากภาพนี้ค่ะโอ้โหชาวเน็ตทำงานกันยกใหญ่เลย
เลื่อนดูภาพกันว่าเอ๊ะจะมีไหมนะตัวเลขเนี่ย
สำหรับทั้งภาพขันน้ำมนต์นะคะหรือว่าการจุดทูปที่มีตัวเลข
ส่องไปส่องมาไม่ยักษ์ก็มีฮะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยทำหน้าที่ไปสอบถาม

เจ้าตัวบอกว่าเป็นพิธีรำบวงสวงถวายปู่ศรีสุโธและย่าศรีปฐุมมา
รวมไปถึงเจ้าที่เจ้าทางที่คอยปกปักรักษาเธอและครอบครัว
ที่บ้านทวีนันบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับห้าสิบแปด นะคะ
เป็นบ้านของตัวเองนี่แหละที่เธอตั้งใจจัดขึ้นเป็นครั้งแรก
เพราะว่าเดินทางไปรำถวายมาทุกที่แล้ว
แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้รำถวายที่บ้านเลย
ครั้งนี้ก็เลยตั้งใจจัดขึ้นเลยละกัน
ก่อนจะทิ้งท้ายผ่านบันเทิงไทยรัฐว่าเดี๋ยวใกล้วันที่หนึ่งมิถุนายน
ติดตามโซเชียลของเธอให้ดีก็แล้วกันค่ะ
อีกหนึ่งตัวแม่คนวงการบันเทิงค่ะ
เรื่องเสี่ยงโชคนี้ต้องยกให้กับพี่อ๋อมสกาวใจเลยนะ
นี่คุณผู้ชมโชว์หราแบบนี้เลยนะคะ
พี่อ๋อมเนี่ยเขาซื้อลอตเตอรี่ที่ลงท้ายด้วยเลขสองตัวก็คือ หก เจ็ด แปด สอง ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ และ
เอาเป็นว่าเลขไหนก็ได้ขอให้เป็นเลขที่ออก
ในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เป็นเลขที่เราซื้อก็
แล้วกันแล้วเราจะได้ดีใจไปพร้อมกันนะ อันนี้มาจากน้องกระดิ่งอีกหรือเปล่าหรือว่าเจ้าพ่อจอมทัพ พี่อ๋อมเนี่ยเขาได้ยิ้มหวานทุก
งวดจริงๆนะคุณผู้ชมนะก็ดูเอาไว้เขาบอกว่าฟังหูไว้หูแล้วกันเรื่องแบบนี้นะจ๊ะ คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่